มหากรรมเรื่องของการท่องเที่ยวเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ ยี่สิบสอง ก็เปิดฉากขึ้นวันนี้แล้วเป็นวันแรกครับ
โดยภายในงานก็เต็มไปด้วยโปรแกรมเรื่องของการท่องเที่ยวลดราคาเป็นพิเศษแล้วก็มีการออกบูธ
เรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย บูธ
ติดตามพร้อมกันกับคุณธิตภาษิริพิพัฒน์นะครับรายงานสดมาจากศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
งานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยังคงได้รับความนิยมจากประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
โดยบรรยากาศการจัดงานวันแรกนะคะมีผู้เข้าร่วมงานแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน
โดยผู้จัดงานคาดหวังว่าตลอดทั้ง ห้า วันของการจัดงานจะมีผู้เข้าร่วมไม่ต่ำกว่า สามแสนห้าหมื่น คนค่ะ
ประชาชนที่มองหาโปรแกรมการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศในราคาพิเศษ
หลังงานท่องเที่ยวปีนี้มีบูธที่เข้าร่วมกว่า หนึ่งพันสองร้อย บูธ
มีบริษัทท่องเที่ยวกว่าสามร้อยเจ้า
มีสายการบินเข้าร่วม สิบเจ็ด สายการบิน
และมีองค์กรส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างประเทศจาก ยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลก
เผยแพร่ข้อมูลเรื่องการท่องเที่ยวด้วยตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นบูธจากประเทศญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงและเกาหลีใต้เป็นต้นค่ะ

สมาคมไทยบริการท่องเที่ยวผู้จัดงาน
ระบุว่าได้รวบรวมโปรโมชั่นท่องเที่ยวราคาพิเศษมากเป็นประวัติการ
ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นโรงแรมในราคาเริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาทต่อคืน
ทัวร์เกาหลีใต้เริ่มต้น แปดพัน บาท
ตั๋วเครื่องบินเส้นทางในประเทศราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเป็นต้น
โดยเส้นทางท่องเที่ยวยอดนิยมในประเทศนะคะ
ยังคงเป็นภูเก็ตตรังกะบี่
ส่วนต่างประเทศนะคะที่คนไทยนิยมไปเที่ยวมากที่สุดได้แก่
ญี่ปุ่น ไต้หวัน จีน และเกาหลีใต้ตามลำดับค่ะ
ตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับอุปนายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวสวัสดีค่ะ
อยากจะสอบถามถึงภาพรวมงานหน่อยค่ะ
ปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วยังไงบ้างคะ
ปีนี้ที่สำคัญก็คือเรามีองค์กรส่งเสริมระหว่างประเทศนะครับ
มาร่วมงานมากที่สุดนะครับแล้วก็มีสายการบินที่มาร่วมถึงสิบเจ็ดสายการบิน
และมีบริษัทนำเที่ยวถึงสามร้อยบริษัทนะครับแล้วก็ยังมีสินค้าอื่น
หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวชุมชนจากกรมการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นวันปีนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นความ
เป็นปีแห่งความคึกคักพิเศษมีคนมาให้บริการแล้วก็เลือกให้ผู้นักท่องเที่ยวที่สนใจเนี่ย
เลือกซื้อสินค้าได้หลากหลากหลายมากขึ้น ทางสมาคมคาดหวังภาพรวมคนเข้าและ
เงินสะพัดไว้เท่าไหร่คะ ผมคิดว่าปีนี้อย่างน้อยเรามี สามแสนห้าหมื่น คนนะครับ

ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะช่างนะคะ
สำหรับนะคะ งานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ ยี่สิบ
จะมีไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ

บรรยากาศการจับจ่ายของคนไทยที่คึกคักขึ้น
จะส่งผลให้ภาพรวมการเติบโตของการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน